รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เอาละครับคุณผู้ชมครับ หกสิบ นาทีอย่างนี้ไปนะครับคือช่วงเวลาความอัศจรรย์
สิบนาทีของความเชื่อนะครับในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับ
ค่ำคืนนี้ท่านผู้ชมจะเชื่อเราก็ได้
หรือบอกว่าเราไร้สาระไม่เชื่อเราเลยก็ได้
พี่หนุ่ม ถ้าฝันเห็น ญาติผู้ใหญ่ฝันเห็นพ่อเห็นแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
มาบอกว่าบ้านพี่น่ะมีสมบัติฝังอยู่ตรงนั้น

ไม่คิดจะไปทำสังกฐงสังกฐานไปทำอะไรเขาก่อน
ขุดก่อนได้แล้วค่อยไปทำ

ถ้ามีฝันแล้วมันมีคนมาบอกแบบนี้ก็ต้องไปขุดอยู่ดี เหรอ ไม่แต่ฉันต้องทำบุญก่อน เอาความจริงๆแต่แขกรับเชิญของเราวันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ยังไง
เป็นข่าวดังไปทั่วประเทศเขาฝันว่าพ่อตาของเขาที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมาเข้าฝัน
บอกว่าฝังสมบัติเอาไว้นะให้เดินไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จำนวนเก้าเท่านี้เท่านี้เท่านี้

ลูกเขยคนนี้ก็เลยทำตามที่พ่อตาของเขาเนี่ย

แล้วก็ลงมือขุดปรากฏว่าไปเจอสมบัติจริงๆคุณผู้ชมครับ

แล้วก็เข้าของเครื่องใช้เครื่องประดับนะครับ
ที่ทำจากโลหะสำริดเนี่ยนะฮะ

กลับมีน้ำซึมไหลออกมาจนเต็มหลุม

จะเป็นดินศักดิ์สิทธิ์ไปหมดเลยซึ่งเนี่ยเราผมก็ยังมีอยู่ในมือ
คุณหนักเหมือนกันนะฮะ ดินก็เป็นดินศักดิ์สิทธิ์
พี่คิดดู ถ้าพี่รู้เรื่องมากกว่านั้นพี่จะตกใจ
คนถูกหวยกว่าสามสิบล้าน
เอาละครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราจะไปร่วมมูกับสองสามีภรรยาคู่นี้กันนะครับ

แปดอาชีพที่ตอนนี้ประกอบกันอยู่คือ
ทำนาแล้ว ก็แต่ก่อน แฟนแกจะไปต่างประเทศ ทำนาทำไร อืม
ไปที่ประเทศดูไบกลับมาก็มาตกงานปีหนึ่ง
ก็เลยกำลังวิ่งเรื่องไปประเทศกาตาร์เนาะ
ก็พอดีไม่ต้องไปแล้ว เพราะว่าปู่บุญแกให้ตรงนี้แล้ว

เรื่องนี้นี่เกิดขึ้นในที่ดินของพวกคุณถูกไหมฮะ
ที่ดินของพ่อตายกให้แฟน

เพราะว่าลูกทั้งหมดทั้งเมียแรกก็คือลูกเมียแรกสี่คน

ลูกเมียที่สองพอเมียแรกเสียชีวิตไปก็มาได้กับแม่เน
ก็ได้ลูกสาวเก้าคนเสร็จแล้วลูกบุญธรรมอีกหนึ่งคนเป็นสิบสี่คน

แล้วคุณพ่อแบ่งที่ดินผืนนี้ให้ตอนไหนฮะ
ตอนประมาณปีสามหนึ่งพอคลอดลูกสาวมาคนแรก

แต่เห็นบอกว่าการที่ได้ที่ดินมาเนี่ยต้องมีการจับฉลากกันด้วย

แล้วก็ไปจับกัน ทีนี้ก็คือ คือพ่อบอกว่าสองคนเล็กก็คือเราชื่อเป็ดน้องสาวคนเล็กชื่อก้าวแกบอกว่าคู่น้อยภาษาบ้านเราเนาะ
คู่น้อยตัวเล็กสองคนน่ะไม่ต้องจับ

ก่อนเขาจะเรียกตรงนี้ว่าหนองต้มเหล้า ใช่ ให้เลย หนองต้มเหล้าคือไม่ต้อง จับให้เลย
แสดงคุณไม่ได้จับเหรอ ยกให้เลย ไม่ได้จับ ยกให้เลย คุณ
ได้มาทั้งหมดกี่ไร่ สี่สิบไร่ สี่สิบไร่ คือเห็นว่าคุณทั้งสองคน

ถูกผู้ใหญ่มั่นหมายจับจองกันไว้ตั้งแต่เด็กๆเลย

ครับพ่อแม่แกเล่าบอก ครับบอกว่าอยากเป็นดองกันเพราะว่านาอยู่ติดกัน ครับ บอกว่า อืม อ๋อคือความรักของคุณเกิดจาก
ติดกันแล้วมารักกันได้ยังไงอะ

แต่เหมือนกับถูกจับคลุมถุงชน

ก็มารักกันตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว

ก็คือเขาเขาเป็นคนขยันเนาะ
วกที่ว่าเราเราเรียนจบมสาม

สมมุติหาบหม้อข้าวไปนาเขาก็หาบเอง

ก็เลยกลายเป็นความสงสารกลายเป็นความรัก

แต่แต่ตอนแรกเลยเนี่ย พอพ่อแม่บอกว่าใช่

รู้สึกเหมือนไม่สบายใจเพราะว่ายังเด็กเนอะ
คำว่าสิบเจ็ดสิบแปดนี่ก็ยังวัยรุ่นเนาะ
ครับทางพี่สุพลล่ะพอพอรู้พ่อแม่
ก็ดีใจครับ อ้าวดีใจ

ดีใจ ดีใจว่าบ้าน
เขามีเงิน ฐานะเขาดีกว่าเรา

ไม่สร้างภาพดีแต่ผมชอบชอบ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้รักเนาะ ขนาดไม่ได้
ไม่ได้รักมีลูกไปกี่คน สอง เพราะฉะนั้นคุณก็เลยบอกคุณดีใจตั้งแต่แรกแล้วได้เมียรวยแน่นอนแล้ว นะ สอง จ้ะ สอง โอ้โห อืม
พ่อของคุณสุวรรณาเนี่ยเสียชีวิตไปตอนไหนฮะ ฮะ ปีสามห้าจ้ะ ตอนนั้นแกอายุประมาณหกสิบหกปี

ครับช่วงนี้เลยครับก็เป็นเนื้อก้อน

คงจะต้องเล่าเรื่องวิญญาณหรืออะไรอย่างนี้

คุณพ่อเสียชีวิตไปได้มีโอกาสเจอคุณพ่อบ้างไหมฮะ

ก็ฝันว่าพ่อตาเอา
คันไถไปซุกไว้ให้ผมอยู่ ตะวันตกต้นกระสังครับ

พี่ฝันว่าพ่อตาพี่เนี่ย เอาคันไถเนี่ยไป ไปซุกไปซ่อนเอา ไว้ ไถไม้ ไปซุกไปซุกไป ซ่อนไว้ครับ
อยู่ที่ ตะวันตกต้นกระสังครับ
ที่อยู่ตะวันตอนตะวันตกอยู่ที่ต้นกระสัง

นั่นคือความฝัน แสดงว่าคุณพ่อเสียชีวิตไปยี่สิบกว่าปีแล้วไม่เคยฝันกันทั้งทั้งสามีภรรยาเลย สูงมาก

เขาใช้ไหม เขาใช้ทำอะไร ไถไม้ไถนา ไถไถ
ไถนาไถควาย ใช้ควายไถ อ๋อก็เมื่อ
ก่อนก็ใช้วัวใช้ควายทำทำทำ นาทำนาครับครับ ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตให้พี่

พี่ฝันวันไหนเห็นอะไรบ้าง

ผมฝันวันที่สิบห้านะครับ ประมาณตี

ครับแกบอกว่าซุกซุกคันไถไว้ให้เรา
อยู่ตะวันตกเอต้นกระสัง
แกก็บอกให้เดินไปหันหน้าไปทางทิศตะวันตก

ผมก็เดินไปได้แค่เจ็ดเก้าเอง

จะเดินต่อก็ไม่ได้จะถอยหลังขึ้นก็ไม่

กับแกบอกว่ายังไงก็ขุดยังไงก็เห็น

คือให้ให้ขุดเอาเอาไอ้ คันไถเนี่ยนะฮะจากในดินนะ เอาคันไถครับ

พอสะดุ้งตื่นแล้วเชื่อความฝันไหม

เพราะว่ามันมันรักมันชอบ

เพราะว่ารู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องมีจริง
จะไปเล่าลูกเล่าเมียก็คงจะไม่ได้ครับ

แสดงว่าพ่อเขาอาจอยากจะมาได้ส่วนบุญหรือเปล่า

พระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บ คุณทำอะไร เออคุณทำอะไร
ผมก็รอเก้าโมงครับ

สักเจ็ดแปดเก้าแกบอกให้ผมเดินไปสักเจ็ดแปด

เจ็ดแปดเก้าแต่พี่คิดว่าอ๋อเจ็ดแปดเก้าคือเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมง

รอเก้าโมงปุ๊บผมเอาเลขเก้า แสดงว่าวัน นั้น สามีมีปฏิกิริยาอะไรแปลกๆไหมฮะ แห่งมงคล อืม

เขาไม่รู้เลยผมไม่เล่าเขาเลยครับ
แต่ดูนาฬิกาแล้วฉันจะรอตอนเก้าโมง
โมงปั๊บผมลง ทำงานทันทีเลย

แล้วมีต้นนั้นจริงไหมต้นอะไรที่บอกเมื่อกี้

ต้นกระสังเคยเห็นต้นนี้มาก่อนไหม
ก็เคยเห็นครับเพราะว่านาของเรา
โอเคอะเดินไปเสร็จปุ๊บไปตรงไหน
ผมก็นับจากเอา center ตรงเลย

ที่เราไปยืนอยู่ตอนในกลางคืนที่ฝัน
ตอนเช้าผมก็ไปเลยแบกจอบไป
ดอกไม้ธูปเทียนไปพร้อมเลย

อยากจะไปต่อก็ไม่ได้จะถอยหลังขึ้นก็ไม่ ได้ทำไม

มันเหมือนดึงดูดกันไว้เลยครับว่า
จะให้ว่าเจอ ครับ เหมือนมีคนมาดึงไว้

หมายถึงคุณก็พยายามที่จะเดินออกไปก้าวที่แปดแล้ว ครับ

ให้ลูกได้เจอของที่

ผมก็ลำลึกลำพันแล้วก็ก้ม

คุณแสดงเขาบอกคุณไปยืนตรงจุดตรงนั้น
ปุ๊บพอคุณก็รู้เลยขนลุกไปทั้งตัว

จะให้รู้ว่าเราเจอกันตรงนี้แล้ว

เจอของที่วัตถุโบราณ

ในใจคุณคิดว่าจะต้องขุดเจอเงินเจอทองไหม

ในสายตาของผมนี่ว่าเป็นทอง
เป็นทองพุ่งใส่ตาคุณเลยเหรอ ไม่
ไม่ไม่เขาเหลืองสวยงามครับ

แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่านี่เป็นทองหรือเปล่า

ขึ้นมานี่แล้วก็มานี่เห็นไหม

ตัวตัวสั่นตัวยัน
พูดโทรหาน้องชายพูดไป

ไม่รู้เรื่องว่าผมพูดภาษาอะไร

ผมก็ มันพูดไม่ออก
พูดพูดว่ามาดูพี่ที่ต้นกระสัง

มันพูดทางน้องชายก็ฟังโทรศัพท์ฟังไม่ออก
พี่ชายก็โทรให้มาช่วยขุดช่วย

ขุดไปขุดมาก็ยิ่งจะเจอเจอไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ตอนนั้นก็ใจตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นอะไรก็ ช่วยกันขุดช่วยกัน
มีเยอะเป็นเป็นเคียวเป็นโซ่ตวน
ก็ผมก็ดึงออกมาทีละชิ้นทีละชิ้น
มันเยอะมันเยอะมากเลย
ไม่บอกเมียโทรบอกน้องชาย อ้าวยังไม่บอก ครับไม่บอก
เมียอีก ยังไงอีก ยังไงต่อ ขุดต่อไหม ครับนึกไม่เห็นอีก ผม
ก็ในเสียงเหมือนปิดประตู

ดังก้มในในหูเราได้ยินนะ
ดังมากก็เหมือนตกตกหลุมไปอีกหน่อยหนึ่ง

ขึ้นมาอีกเยอะเลย ยิ่งพูดยิ่งมากยิ่งเห็นเห็นอะไร

วัตถุโบราณ ก็ เป็น โซ่ตรวน สามร้อย สิบสี่ ชิ้น

เห็นไหมฮะเนี่ยอันนี้เป็นโซ่ตรวนที่ล็อกนักโทษนะ

ก็อีกหลาย ๆ อย่างครับก็เป็น หอก

โอ้โ หนี่ โอ้โห
ก็เป็นดาบเป็นมีดเป็นหอกครับ

อันนั้นเป็นที่ใหญ่ๆ
เป็นเครื่องมือใช้หามเสลี่ยงพระเจ้าแผ่นดิน
ใช่เลยหัวหน้าพิธภัณฑ์เขาบอกว่า
หน้าพิพิธภัณฑ์บอกมา ว่าเป็น ใช่เข้ามาตรวจแล้ว

นี่คืออะไรฮะ นี่ตอนอยู่ที่วัดนะเนี่ยพอส่งไปจะ ใส่ตู้ตู้โชว์ที่วัด อันนี้คือที่หามเสลี่ยง
สรุปส่องไปเป็นทองคำเลยเหรอ ก็ยัง เป็น
เป็นประมาณว่าเป็นสำริดแล้วก็เป็นเหล็ก สมัย สมัยประมาณพันเป็นสำริด ครับเป็นสำริด

อันนี้บ่อน้ำครับ ที่ขุดได้ครับ บ่อน้ำ ที่คุณขุดไปหรือเปล่า
ที่คุณขุดลงไปก็จะมีน้ำขึ้นมาด้วยเป็นตาน้ำด้วยเหรอ ครับ

คือขุดลงไปเนี่ยตอนแรกไม่มีน้ำเลยเป็นดินแห้งๆ แล้วก็ไปเจอพวกวัตถุโบราณที่อยู่ในนี้ ครับ
พอเก็บวัตถุโบราณที่ไม่ได้หมดปรากฏมีน้ำเริ่มซึมกลายเป็นตาน้ำ

ที่ขุดลงไปลึกขนาดไหนครับพี่

ความลึกประมาณห้าสิบเซนแค่นั้นเอง

อย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวมันมีคนไปขุด
อย่าไปพูดอย่างนี้ บ้านพี่อยู่ที่ไหน

พี่อย่าเพิ่งไปบอกใครนะขอให้ผมไปดูก่อนคนแรกได้ไหม

ไม่ใช่เจ้าของเขายังอยู่ตรงนั้นคุณจะคิดว่าพ่อตาเขายังอยู่ตรงนั้น
แสดงว่าพ่อตาก็ต้องรู้ว่าตรงนี้มีสมบัติอยู่เหรอ
เพราะพ่อตาเป็นคนระบุว่าให้ลูกสาวคนที่แปดที่นาตรงนี้

ไม่หรอกแต่ในมุมของผมนะผมว่าตอนที่พ่อตายังอยู่เนี่ย

แต่พอพ่อตายไปแล้วเนี่ยพ่ออาจจะไปรู้

ใช่แต่ถ้าพูดตามร่างทรงนะนี่จะเชื่อร่าง
ร่างทรงพอเราขุดได้สิบหก สิบเจ

พอร่างทรงเข้ามาก็คือเป็นปู่บุญกับย่าทรัพย์
เจ้าของวัตถุโบราณเจ้าของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บุญแกบอกว่าตรงนี้นะลูกเป็นเรือนจำ

นี่คือลูกชายของพ่อทหารเอกของพ่อ
นุ่งขาวห่มขาวรอคอยลูกชายของพ่อ
มาเกิดได้ที่ดินตรงนี้สามภพชาติ

ก็เลยพ่อเกดไปผูกเรือกับปู่บุญ
พ่อเกดตายไปยี่สิบสี่ปีเนอะ

ก็คือชาติที่แล้วแฟนฉันเป็นลูกชายปู่บุญชา

กูก็ให้มันเองมันเป็นลูกชายกูชาติที่แล้ว

ไอ้เกรดมึงไปเข้าฝันลูกเขยมึงว่ะ
เนี่ยก็คือเราขุดแล้ว

แต่คำพูดของร่างทรงตรงกับความฝัน

ไม่มีใครเคยบอกเขาก่อนว่าคุณฝัน

เขาไม่รู้ร่างทรง เขาไม่รู้ด้วยอยู่ในร่างทรงบอกเลย

ปรากฏว่าเดือนที่ผ่านมาติดครูหกคน

แล้วก็ขอทำงานที่สนามบินสุวรรณภูมิ
เขาก็บูชารูปแม่ย่าโมไปถวาย

เขาจะเรียกเราว่าพ่อขาวแม่ขาวเนอะ

ใครที่ไปขอพรท่านก็คือให้พ่อขาว

แล้วก็พูดขอเมตตามหานิยมจากท่าน

ลูกขอเมตตามหานิยมจากหมู่บุญ
ให้เจ้านายรักเมตตาสงสารหน้าที่การงาน โดยการ

ก็เป็นนับได้ก็คือผู้ใหญ่
แล้วก็ผู้ใหญ่ก็โทรให้ประหลัดอำเภอมา
มานับได้สองร้อยเก้าสิบเอ็ดชิ้น
เขาก็ให้เอาของเก่าไปไว้ที่บ้านผู้ใหญ่

ก็คือคืนนั้นเราของใส่ถุงปุ๋ย
บ้านนอกจะเรียกว่าถุงปุ๋ยเนาะปรากฏว่าแสงออกทุกถุงปุ๋ย

แล้วกรมการปกครองก็เฝ้าเวรยามที่บ้านผู้ใหญ่

หอนหมาหอนจากจากที่ตรงบ่อไปลงไปที่บ้านผู้ใหญ่ทางตะวันออกเนาะ
ปรากฏว่า ชาวบ้านนอนแทบไม่ได้กันเลย

พอเช้ามาเราก็เชิญร่างทรงมา

เป็นผู้คุมตรงนี้เป็นเรือนจำแกบอกงี้เนาะ ก็คือมีอดีตชาติเป็นพ่อของคนนี้ แล้วทำไม นี่เป็นลูกเขา
จะต้องเอาของไปไว้ในบ้านแกเอง เอาไว้รอกรมศิลป

ปรากฏว่าได้เงินเข้าวัดประมาณล้านกว่าบาท
เราก็จะบอกว่าให้เข้าไปชมวัตถุโบราณที่วัดเนาะ
ทีนี้ทางวัดก็คือเราเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์คือความเชื่อของชาวบ้านก็คือ
กรวดน้ำแผ่เมตตาส่วนกุศลให้ท่าน
เสร็จแล้วเขาก็ทอดสังฆทานกันคนละยี่สิบบาทคนละร้อย
คนไปเยอะมากเนอะก็เลยได้เยอะ

ที่นี่ก็มีอย่างนี้เนาะพอพอปู่บุญเขาร่างทรงมา
แกก็บอกว่าหอกดาบธนูโซ่ตวนไม่ต้องเอาไว้เด้อลูกเด้อ
อันนี้เราจะขอพูดเป็นภาษาพี่มายเนอะ
เพราะว่าปู่บุญเป็นคนแปดศอกคนพิมาย
แกก็พูดว่าลูกหลานทำไมตัวเล็กตัวน้อยกันแทะ

หอกดาบธนูโซ่ตวนไม่ต้องเอาไว้นะลูกเด้

คือถ้าเก็บไว้ที่บ้านเนี่ยติดคุกกันหมด

สังขเวสีมาล้มตายตรงนี้ห้าสิบ
เส้นทางเกวียนที่ผ่านนาฉันก็คือเป็นเส้นเส้นทางเกวียนระหว่างพิมายกับเขาพนมรุ้งทีนี้แกบอกว่าพ่อพร้อมด้วย ขบวนเกวียนห้าสิบเล่มเกวียน

ที่นี่ให้ได้ที่ดินตรงนี้พ่อถึงจะขึ้นสมบัติมาให้ลูกชายพ่อ
นี่คือแกพูดขึ้นมาเลยจากร่างทรงเนาะครับ
มันก็ย้อนกลับไปในชีวิตชาติปัจจุบันนะพี่หนุ่ม

ตั้งแต่เกิดมาก็จับเป็นคู่กันอยู่แล้ว
ลูกคนอื่นสิบกว่าคนต้องจับฉลากหมด

คุณไม่ต้องจับพ่อบอกไปเอาอันนี้แหละที่ดินตรงนี้แหละ

จนกระทั่งพี่เขาได้มาครอบครองที่ดินแปลงนี้
แล้วก็ไปอยู่ตรงจุดที่เขาเคยต้องได้เป็นของเขา
แต่ที่ที่แปลกที่สุดคืออะไรรู้ไหมที่ผมสงสัยคือว่า
ตอนแรกเลยเนี่ยเป็นดินแห้งๆที่ขุดลงไปเนี่ย
เจอทรัพย์สมบัติอยู่ข้างในถูกไหมฮะ
ซึ่งมันแปลกอะถ้าเกิดมีน้ำตั้งแต่แรกอะ
เพราะควรจะต้องท่วมทรัพย์สมบัติพวกนี้

แต่นี่ปรากฏว่าขุดลงไปเอาของขึ้นมาเสร็จปุ๊บ

แล้วก็พูดตามร่างทรงเนี่ยนี่แหละคือที่มาของน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ
พอแกขอเราหลังจากให้ทรัพย์สมบัติบอกให้เข้าวัดเข้าอะไรหมดแล้วเนาะ
เข้าแผ่นดินแกก็พูดเลยว่า ให้พ่อขอได้ไหม
ขอกระถิ่นหนึ่งกองขอเรือนปัญญาหนึ่งหลัง
ขอให้ลูกชายพ่อบวชให้เจ็ดวันจะได้ไหมเราก็ว่าได้เนอะ
เสร็จแล้วแกก็พูดว่าแกก็ชี้ไปที่บ่อที่ไม่มีน้ำ
ยังไม่มีอย่างนี้เนาะแกก็พูดว่าตรงนี้นะลูกเป็นรอยพระพุทธบาท
น้ำไหลมาจากเทือกเขาหิมาลัยจากภูเขาสามร้อยยอด
มารวมกับของเก่าซึ่งฝังไว้พันสองพันปี
ดาบหอกธนูสมัยก่อนจะอาบยาพิษและไปยิงเลือดสัตว์มา
แล้วมาฝังรวมกันไว้เป็นเวลานานก็เลยศักดิ์สิทธิ์
เอาน้ำมา บ้างไหมเอา มาอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวคุณมดดำก็ต้องนั่งอยู่อย่างนี้นะครับ คุณมดดำฮะ นี่ คือคำเอา มาสินี่คือคำพูด ไม่เอาก่อน เธอไม่เอา ก่อนอันนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้ อันนี้ใช่ไหมครับพี่
โอเค มาอันนี้คือน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากของพี่เลยนะอันนั้นคือก้อนเงินก้อน ครับผมจ้ะ

คุณก็จะบอกว่าน้ำที่มดดำกับพี่หนุ่มแย่งกันอยู่เนี่ย

นะฮะแล้วก็น้ำเนี่ยไหลมาจากเทือกเขาฮิมาลัย

มาเจอกับของเก่าก็คือสมบัติที่ขุดได้เนี่ย ใช่

เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ ก็คือเป็นน้ำที่

มาชีพทุกอย่างเจริญรุ่งเรือง เนอะ ปก ปักรักษาครับขอ สัมมาอาชีพดีๆ

เดี๋ยวจบรายการต้องทำพิธีให้หนูหน่อยนะ เอาต่อ

เคยดื่มน้ำจากบ่อศักดิ์สิทธิ์นี้บ้างไหม

ทั้งหมดก็คือความปฏิหารของน้ำ
เรื่องราวของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นวงกว้าง

แล้วใครที่กินน้ำศักดิ์สิทธิ์คนแรก

หลังจากนั้นฉันก็จุดทูบเก้าดอกเทียนหนึ่งเล่มบนเลย
วนกลับไปเมื่อกี้ที่แกขอกระถิ่นเราเนอะ
เราก็พูดเลยปู่บุญย่าทรัพย์พญาเกตแม่ยายน้อมเอ้ย
ขอให้ปู่ปล่อยน้ำศักดิ์สิทธิ์มาให้ลูกหลานมากๆเนอะ

เสร็จแล้วเราก็พูดว่าลูกหลานมาบูชาปัจจัย
ลูกจะได้ทำกระถิ่นกองใหญ่ให้
ลูกจะได้สร้างเรือนปั้นยาให้ลูกจะได้บวชลูกชายให้

ทางนี้ก็คุดน้องชายเอาน้ำเก่าออกเกือบไม่ทัน
คือผุดมาเลยห้าห้ารูเลยเหรอ ใช่หลุมละห้ารูเลยจะมี
สองหลุมนี่เนาะภายในเวลาแค่ไม่ถึงชั่วโมงเขียวใสสวยหอมรากไม้ เต็มบ่อเลยจะ เขียวสวยมาก ใช่ ใช่ อ่า อ่าฮะ ฮะ โอเคละเรายัง เชื่อว่าคนโดนทำของมาดวงตก รู้สึกทำอะไรดวงก็ไม่เปิด มีคนเดินทาง
มาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อันนี้ แล้วชีวิตก็ดีขึ้น มาจ้ะ
ใช่แล้วก็เรื่องคนที่ถูกสามสิบล้าน
เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มีคนเดินทางมาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อันนี้ แล้วชีวิตก็ดีขึ้น มาจ้ะ
ใช่แล้วก็เรื่องคนที่ถูกสามสิบล้าน
ฮะ อะไร ฮะ อะไรสามสิบล้าน

ผัวเมียค่ะบ้านหนองบุญมาก

เขาเป็นคนบ้านหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา
จนเหลือเกิน ลูกขอรางวัลที่หนึ่งเนอะปู่ ลูกมีปัจจัย ลูกจะได้มาทอดกฐินด้วย นี่คือบุญพระป่าที่เขามาช่วยเราเนาะ
คาพรรษาเขาจะเรียกว่าผ้าป่า
ออกพรรษาเราก็ไปทอดกฐินให้เขาที่ปู่บุญขอเรา

เขาไปทอดสังกฐานแผ่เมตตาส่วนกุศลให้เขาก็ไปเอ่ยเลย
ปู่เทพบุญย่าเทพทรัพย์พญายเกตแม่ยายหนอ
ขอให้ลูกดีลูกหายขอให้ลูกมีโชค

เช่ามาเขาก็มีเงินแค่ร้อยเดียว
เข้าใจว่าคนยากจนเนาะก็คือเมียรับจ้างคนเดียวผัวพิการ
เขาก็เลยหันไปถามหลานยืมหลานห้าร้อยบาท
พอถูกมาสามสิบล้านเขาก็ให้หลานไปสองล้านบาทเวลาคนไปที่บ่อขาดไม่ได้ก็คือหนึ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สอง
ก้อนเงินก้อนทองสามรูปภาพ เข้าไปประกอบสัมมาชีพทุกอย่าง เจริญ รุ่งเรืองทุกอย่างอืม อืม อืม
เนาะ ก็คือเอาไปไว้บนหิ้งพระก็ตามไปเข้าฝัน แล้วใส่บาตรหน้าบ้านตอนเช้าแล้วก็กรวดน้ำให้ท่านครับ อืม
ไม่จำเป็นต้องไปทอดสังฆทานถูกไหมเนาะเวลาเราอยากมีโชคเราก็พูดสิ
ขอให้ปู่ให้ลูกมีโชคเนอะลูกจะได้บูชาวัวใหญ่ๆเกียนใหญ่ๆไปถวายนี่เห็นไหม
เป็นวัวเป็นอะไรเต็มเลยตรงเนี้ย

ไม่ได้ ไม่มี คนเลี้ยง เอาไม่ได้ เหรอ
ทำไมแต่ก่อนเราเราจะเขียนท่านว่า
พ่อเฒ่าบุญแม่ใหญ่ทรัพย์ตอนเขาร่างทรงมา
แต่พอบุญกระถิ่นเสร็จทำไมปู่เทพบุญกลายเป็นเทพ
ก็คือแกบอกว่าพ่อเป็นเทพเพราะอะไร

เสร็จแล้วสัมภเวสีของพ่อได้ไปเกิดเนาะ

บุญกุศลอันนั้นพ่อก็เลยขึ้นเป็นเทพเนอะ

ผมถามอย่างนี้นอกเหนือจากน้ำในบ่อศักดิ์สิทธิ์นี่นะ
ทำให้คนเนี่ยมีเงินทองไหลมาเทมา

เห็นบอกว่าพวกดินพวกหินแถวนั้นเนี่ย

ก็คือพอแกเข้าร่างทรงมา
แกก็จะไปจับดินที่ก้นบ่อเนาะ
แกโปรยขึ้นมาอันนี้ก็พูดภาษาพี่ไม้เนาะ

ค้าขายร่ำรวย เอาไว้บนหิ้งพระปกปัก
รักษาให้อยู่ยอกอยู่เย็นลูกความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
เนอะเสร็จแล้วแกก็พูดว่าให้ลูกหลานใส่กระเป๋าไปทำงานโรงงาน
ธมันข้าราชการพ่อให้เมตตามหานิยม
ให้เจ้านายรักเมตตาสงสารหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง
เพื่อนพ้องรักอย่ามีคนคิดอิจฉาริษยา อืม
แล้วแกก็พูดต่อว่าเอาไว้ในเกวียน
แกไม่รู้จักรถยนต์แกเป็นคนแปดศอกเนอะ อืม
เอาไว้ในเกวียนลูกนะลูกเอ้ยพ่อจะได้ปกปัก
รักษาให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
แล้วก็น้ำซักซิดพ่อน่ะผมหนาเปลี่ยนหลังเปลี่ยนรูปเลย

สรุปแล้วเนี่ยนะฮะคือพวกดินพวกหินที่อยู่บริเวณนั้นเป็นของศักดิ์สิทธิ์ใช่
ซึ่งวันนี้พี่ก็ได้นำมาด้วย โอเคครับครับ ใช่
คือเอามาห่อไว้เลย ถูกไหมครับ ในนี้เป็นอะไรฮะใช่เป็นก้อนเงินก้อน
เป็นก้อนดินก้อนดิน ก้นบ่อใช่ใช่ ใช่ ได้ครับผม ใช่ จาก ก้นบ่อเลยเหรอฮะ คือคือเราต้องไปขุดขึ้นมาหรือไง
ก็คือจะห่อเป็นอย่างนี้เลย เป็นเศษดินแบบเป็นเป็นอันนี้เป็นหินหรือเป็นอะไรเนี่ย ครับ

หิ้งพระก็ได้ ปาฏิหาริย์ของหินดินทรายที่เอามาจากก้นบ่อมีอะไรเกิดขึ้นบ้างฮะ พระก็ได้ครับ ยังไงคุณพล
ขอพรพ่อเฒ่าแม่เฒ่า พ่อเฒ่าบุญแม่ยายทรัพย์
เขาก็อยากไปสอบครูสอบงานราชการอะไร อืม
เขาก็เข้าไปก็ได้สม
สมความปรารถนาแต่ทำไมใครเป็นคนบอกว่า ให้เอาดินเนี่ยแหละ
ไปให้ลูกศิษย์ลูกหาไว้บูชากัน
พ่อเฒ่าอุ่น เวลาร่างทรงเข้ามาแก
ผ่านร่างทรง ครับร่างทรงจะบอกเราอีกที ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านร่างทรงบอก
ทุกวันนี้คุณสุพลเนี่ยจะต้องไปนอนเฝ้าที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทุกคืน

กลัวคนก็จะไปแกล้งเราเอา ยาพิษยา อะไรไปใส่

ครับ คนระแวกนั้นเขามีการมาว่าพี่หรืออะไรกันบ้าง

แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเรื่องที่เราพูดอยู่เนี่ยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
นะฮะเพราะฉะนั้นชมแล้วคุณจะต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ
รวมถึงเรื่องของสมบัติโบราณมานานแล้ว
ขออนุญาตทั้งสองท่านเนี่ยช่วยพาเราไปชมหน่อยได้ไหมฮะที่บุรีรัมย์

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

จากตัวเมืองบุรีรัมย์ไปตามเส้นทางอำเภอนางรอง

จะเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านหนองเจริญสุข
หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ในทุกวัน

เพื่อที่จะมายังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
ที่นี่ก็คือหมู่บ้านหมู่ที่ สิบเอ็ด
บ้านหนองเจริญสุข ตำบลชุมแสง
อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์
เราขุดของเก่าวัตถุโบราณได้จากบ่อนี้ สามร้อยสิบสี่ ชิ้น
เสร็จแล้วน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ไหลออกมาตามนะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้เกิดจากหลุมที่คุณสุพลขุด
เพื่อหาสมบัติตามที่พ่อตาซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว
มาเข้าฝันเมื่อขุดลงไป
ก็เจอวัตถุโบราณมากมาย
ตรงตามความฝันอย่างน่าอัศจรรย์
ซึ่งวัตถุโบราณที่ขุดได้มีอายุกว่าพันปี
และทั้งหมดได้นำไปเก็บรักษาไว้ที่วัดมะค่ากระสัง
และอยู่ในความดูแลของกรมศิลปากรแล้ว
นี่จะเป็นเคียวชิ้นแรกนะครับที่ผมขุดเจอ
นอกจากนั้นก็เป็นดาบเป็นหอกอีกหลายๆอย่างนะครับ
จะเป็นลูกธนูดาบสองคม

เครื่องมือทำการเกษตรหรือว่า
เครื่องมือแกะสลักเครื่องตัดหินทรายตั้งแต่สมัย โบราณโบราณ กรม
กรมศิลปากรจากโคราชเขาบอกว่า
เป็นเครื่องมือที่ใช้แกะสลักหินทรายที่เขาพนมรุ้งประมาณ พันสามร้อย กว่าปีอายุ

ของที่ขึ้นมาก็เลยมีหอกมีดาบมีโซ่มีตวน
หลังจากขุดวัตถุโบราณขึ้นมาได้
ก็เกิดเหตุอัศจรรย์อีกอย่างคือ
มีตาน้ำผุดขึ้นมาจากหลุมขุดนั้น
ชาวบ้านจึงเชิญร่างทรงมาถาม
ได้ความว่าบ่อน้ำแห่งนี้
คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพ่อเฒ่าบุญ
ซึ่งเป็นเจ้าของวัตถุโบราณที่ขุดขึ้นมาได้นั่นเอง
ที่ปู่บอกมาเนาะพอเข้าร่างทรงมาครั้งแรกเลย
ท่านก็จะชี้ไปในบ่อเนาะท่านก็จะพูดว่า
ตรงนี้นะลูกเป็นรอยพระพุทธบาทเนาะซึ่งเราเห็นรูปพระพุทธรูปทองคำโผล่ขึ้นมา

น้ำไหลมาจากเทือกเขาหิมาลัยจากภูเขาสามร้อยยอด
มารวมกับของเก่าซึ่งฝังไว้พันสองพันปี
ดาบหอกธนูสมัยก่อนจะอาบยาพิษและธนูไปยิงสัตว์มา
แล้วติดเลือดสัตว์มาแล้วมาฝังรวมกันไว้เป็นเวลานาน
ก็เลยศักดิ์สิทธิ์เนอะทีนี้ก็มีสิ่งมหัศจรรย์ในบ่อหลากหลาย
ที่เขาถ่ายเห็นในโทรศัพท์เนาะปราสาทเงินปราสาททอง
รูปปู่บุญเป็นเทพเนาะปู่เทพบุญท่านเป็นเทพ
แล้วก็รูปย่าทรัพย์โผล่มาในบ่อเลย
แล้วก็รูป นาคราชทองคำเนาะซึ่งในบ่อนี้มีองค์นาคราช
แต่ละวันจะมีชาวบ้านเดินทางมาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
กันอย่างล้นหลามเพื่อมากราบไหว้พ่อเฒ่าบุญ
แม่เท่าทรัพย์เพื่อขอพรจากน้ำศักดิ์สิทธิ์
ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บและขอโชคลาภ
ซึ่งบางวันก็จะมีการเข้าทรงพ่อเฒ่าบุญอีกด้วย
ปวดหัว มาน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปกิน

สิ่งไหนไม่ดีให้ออกให้หมดออกจริงๆ
มีเข็มออกแขน ลูกปืนสามลูก
นี่เข็มด้านนี้เข็มเข็มออกลูกปืนสามลูก
ออกหายเท่าทุกวันนี่ไม่ปวดไม่ไอ
กะว่าวันนี้จะมาทำบุญครับ แต่ก็มาเจอกับร่างทรงของพ่อเฒ่านะครับ
ได้บอกว่าเฮ้ยเองมาไม่มีหัวนะ
เองมาแค่ตัวผมก็ตกใจครับ
ทำอะไรไม่ถูกเลยครับตอนนั้นแล้ว แล้วร่างทรงก็เอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
แล้วก็มาใส่ที่ตรงหัวผมแล้วตอนนั้นจิตใจผมมันก็โล่งขึ้นมาทันทีเลยครับ
น้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ก็ เป็น เหมือนน้ำสวรรค์นะครับ
ก็บรรเทาอาการหลายๆอย่างให้กับทุกคนที่มานะครับ หลังจากที่มีชาวบ้าน
มาดื่มน้ำในบ่อแล้วหายจากอาการเจ็บป่วยมีมาขอโชคลาภแล้วสมหวังกันเป็นจำนวนมาก
ทำให้ชาวบ้านเกิดความศรัทธาต่อพ่อเฒ่าบุญแม่เฒ่าทรัพย์เป็นอย่างมาก
จึงได้มีการจัดทำรูปปั้นของพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามาถวายและทำพิธีอัญเชิญดวงจิตของพ่อเฒ่าบุญ แม่เฒ่าทรัพย์มาสถิต
เพื่อให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านต่อไป
พระแจ็คโจนี่นะมันเป็นเรือนจำนะลูกนะ ที่ตรงนี้เป็นที่เรือนจำ
เรามาอัญเชิญปู่เทพบุญย่าเทพทรัพย์ขึ้นแท่นจ้ะ ขึ้นแท่นเพื่อให้ลูกหลานกราบไหว้บูชา
เป็นลานบุญของท่าน ท่านบอกว่าสถานนี้สถานที่นี้ต่อไปจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
และเป็นลานบุญให้ลูกหลานมากราบไหว้บูชา
เมื่อพิธีกรคุณหนุ่มและคุณมดดำได้ยินเสียงร่ำลือถึงความอัศจรรย์ของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
ก็ไม่รอช้าครับที่จะรีบเดินทางมาขอพรจากพ่อเฒ่าบุญ แม่เฒ่าทรัพย์ และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันด้วยตัวเอง
ตรงนี้คือที่นาที่เราพูดถึงกันใช่ไหมฮะ ใช่
ทั้งหมดที่ได้มาทั้งหมดกี่ไร่นะฮะ สิบแปดไร่
หลังจากนั้นบ้านที่พักอยู่ตรงไหน อยู่ประมาณเจ็ดร้อยเมตร
เจ็ดร้อยเมตร แล้วต้นไหนตรงไหนที่บอกว่าจะไปเจอต้นไม้ต้นอะไรนะฮะ
ครับต้นกระสังครับ ครับ ต้นกระสังคือต้นนี้นะฮะแล้ว
ให้เดินไปเจ็ดแปดเก้า จากต้นกระสังนี่คือต้นกระสังนะ นับไปเจ็ดเก้าแล้วครับนะ จากต้นนี้ก็เป็นเจ็ดเก้าจริง เข้าไปเลยครับ
น้องนับจากตรงนี้นะต้นกระสังนี่นะ อะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดตรงนี้จริง ๆเจ็ดเก้า แล้ว พี่ก็ขุดตรงนี้เลย แล้วก็เจอของอยู่ อ่าอ่า เดี๋ยวก็เป็นอย่างนี้จริง ๆตามฝันเลย พอดีเป๊ะ เลย ใช่
นี้นะฮะใช่เคยมีออกไปแถวบริเวณรอบนอกอีกไหม ทำไมไม่ลองออกไปบริเวณรอบ ไม่ไม่
นอก เหรอ คิดว่าแถวนี้จะมีอีกรอฝันอีก ว่าได้แต่แค่บริเวณ
อีกไหม คิดว่ายังอยู่อีก ปาฏิหาริย์จริงๆตรงตรงนี้ อันนี้คือ ครับ
วัวเกวียนที่บอกป่ะฮะที่ ถูกหวยสามสิบล้าน นี่ ที่รางวัลที่หนึ่งเอามาถวายตรงนี้ แต่ทีนี้ผมคิด ใช่
ว่านะคุณดำบริเวณนี้น่าจะมีอีกนะ น่าจะมี

นี้นะ ก่อน
เมื่อมาถึงจริงแล้วชาวบ้านบอกปฏิหารเกิดขึ้นเยอะแยะเลย
ใครเคยถูกหวยบ้างใครเคยถูกหวยที่นี่
แน่นะครับวันนี้เราก็ได้เดินทางมา

ถ้าสมมติพรของเราสมปรารถนาเราจะกลับมากันอีก

ครับขอบคุณนะครับ โชคดีนะครับโชค

ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
บอกว่าทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับแต่อย่างที่เราติดตามข่าวกันมา
มีการพูดถึงข่าวนี้กันเยอะเหลือเกินว่าเป็นเรื่องที่ไม่เชื่อก็อย่ารบหลู่
เป็นเรื่องที่หาคำตอบไม่ได้แต่เมื่อปลายปีที่ผ่านมา
เห็นมีการทำบุญทอดกฐินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างแม่ จ้ะ
ได้เยอะอยู่ เราเป็นกฐินสมทบเนาะ ได้เท่าไหร่
รวมทั้งกฐินใหญ่เขาก็ได้ประมาณสี่แสนกว่าบาท อื
แล้วก็จัดงานบวชแล้วก็สร้างเรือนให้ท่านครบทุกอย่างเนาะแก้บน
ก็ได้บวชตามที่พ่อเท่าบุญเนี่ยได้มีการขอไว้ด้วย
ครับบวช เก้าวันครับ นานไหม เก้าวัน นะครับระหว่างบวชเป็นยังไงบ้าง
มีอะไรที่มาเข้าฝันหรือได้เห็นอะไรอีกบ้างไหม สึกออกมายังมาฝันเมื่อวัน
เมื่อคืนวันพระ ไม่กี่วันเนี่ยไม่กี่วันเมื่อวานนี้ เมื่อไม่กี่วัน

เคียงมือหำตะเลียงไอ้กษัตริย์นะ
เหมือนกับฝันครั้งแรกที่คุณขุดไปแล้วเจอสมบัติโบราณสองร้อยกว่าชิ้น
ครั้งที่สองนี่อยู่ดีๆหลังหลังบวชคุณฝันอีกแล้ว

เมื่อวานนี้ผมก็หาอยู่แต่ว่ายังไม่เจอ

วางไว้ให้อยู่บนคันนาครับ

แต่แต่ร่างทรงเขาบอกว่าถ้ารับก็คือ
ทางนี้จะเป็น ฤาษีชีวก

คุณสองคนคิดว่าที่คุณไปขุดเจอสมบัติ

ก่อนก่อนที่แฟนจะได้เนี่ยก็คือเรา
เหมือนพอออกรถมาหาพูดง่าย

ออกดาวดาวรถประมาณสามแสน

รับจ้างเจ้าหนึ่งวันละสองคน
วันละสอง
สองที่ เสร็จแล้วก็คือแกคือจะสงสาร

จากคนสองคนที่ไม่เคยรักกันมาก่อนเลย

หลังจากนั้นตื่นขึ้นมาเวลาเจ็ดโมงเช้า

ก็ได้มีการนำเอาไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์

ก็มีตาน้ำผุดขึ้นมาจากที่เขาไปขุดนั่นแหละ

แล้วก็นำมาซึ่งสิ่งที่รักษาคนต่างนานานะฮะ
รวมถึงให้โชคให้ลาบก้อนดินก้อนหินแถวนั้น

ฉะนั้นชมแล้วต้องใช้วิทยาในการชมด้วยนะครับ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมาก นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ เอาละคุณผู้ชมท่านใดนะฮะมีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับหรือมีของดีทีเด็ดอะไรก็อย่าลืมนะฮะส่งมามูกับเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ถ้าเรื่องของคุณแปลกจริงถ้าเรื่องของคุณเด็ดจริงถ้าเรื่องของคุณ
มูเตรูได้สุดๆเราบุกไปหาท่านผู้ชมถึงที่ของคุณแน่นอนครับวันนี้หมดเวลาแล้วฮะกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง สี่ทุ่มตรงนะ
มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร